ให้หลายคนเนี่ยวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของยุง
เพราะว่ายุงเนี่ยถ้ามากัดเนี่ยก็มีไวรัสนะครับ

อุปกรณ์ทดสอบเชื้อไวรัสที่เกิดจากยุง

เพื่อให้ง่ายต่อการคัดกรองผู้ติดเชื้อได้
นี่คือโฉมหน้าของอุปกรณ์ทดสอบการติดเชื้อไวรัสจากยุงแบบใหม่
ที่เริ่มนำมาทดลองใช้ในคลินิกเอกชนในเมืองเซาเปาโลของบราซิล
จะช่วยให้การวินิจฉัยโรคที่มียุงเป็นพาหะ
ทั้งไข้เลือดออก ไข้ซิก้า แล้วก็ไข้โรคที่ชื่อว่าชิกุนกุนยา

แล้วก็ใช้เลือดของผู้ป่วยเพียงหยดเดียว กับเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีทราบผลได้เลย
โดยสาธารณสุขบราซิลเขาคาดว่าอุปกรณ์ทดสอบนี้จะเกิดประโยชน์อย่างมาก
หลังบราซิลต้องร่วมมือกับไวรัสซิก้า
ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดโรคไข้สมองอักเสบในเด็กแรกเกิดเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม
สำหรับอุปกรณ์ทดสอบเชื้อไวรัสจากยุงนี้จะเริ่มวางขายทั่วโลกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยฮะ
คาดว่าจะเกิดประโยชน์อย่างมากต่อพื้นที่เสี่ยงสูง
และจะช่วยป้องกันโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อของประชาชนจำนวนมาก

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะสามารถลงพื้นที่ไปดูแลเพื่อนบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง
ให้เฝ้าระวังได้อย่างทันท่วงที เพื่อจะลดการแพร่ระบาด
โดยรัฐบาลบราซิลก็ให้ความสำคัญกับการกำจัดยุงในพื้นที่มากขึ้น
ก่อนที่จะทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก